กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองอะไรฮะ ซ้อมเซลฟี่ ซ้อมเซลฟี่
คุณนี่เซลฟี่ได้ทุกเวลา ได้ตลอดเวลาเนี่ยเราต้องดูองศา
มาซ้อมเซลฟี่ช่วงนี้มันมีอะไรหรือ เขาบอกว่าให้ซ้อมเซลฟี่กับอะไรที่มันใหญ่
สบายเลยงั้นซ้อมเซลฟี่กับหน้าผมครับ ได้อยู่ได้อยู่
ที่บอกว่าใหญ่เนี่ยแต่คราวนี้หน้าคุณชนะเล็กไปเลยนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเซลฟี่กับกะหล่ำปลียักษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้ประชาชนเขาแห่แหนกันไปเซลฟี่กันมากมายเลยคุณเห็นไหมว่าหน้าคุณเล็ก
ขนาดตัวคุณพี่เขายังเล็กเลยอะ ผู้ชายอะ ใช่ตัวแบบคือใหญ่พอๆกับตัวคนเลยอะ
ใหญ่มากสดมากเขียวมากน่าทานมากเลยนะคะ
คือเป็นความแปลกมากที่เรากำลังพูดถึงเจ้ากะหล่ำปลียักษ์นั่นเอง
พิกัดของเจ้ากะหล่ำปลียักษ์นั้นอยู่ที่บ้านป่าตานหมู่ที่สี่ตำบลหมวกค้างอำเภอสันกำแพง
จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชุมชนเนี่ยนะ
เป็นชาวยองค่ะเป็นชาวยองที่อพยพมาจากการสู้รบเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน
ชุมชนชาวยองบ้านป่าตาลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วย ที่นี่นะคะมีการอนุรักษ์ส่งเสริมสืบทอดภูมิปัญญาให้กับคนรุ่นใหม่
ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็สืบต่อให้มั่นคงถาวรนั่นเอง ครับ
มาดูกันชาวยองเนี่ยเขาจะปลูกเจ้ากะหล่ำปลีแบบนี้เอาไว้ริมรั้วหน้าบ้าน
เห็นไหมนี่นี่คือริมรั้วจริงไม่จะอีกนิดนึงถนนแล้ว
คือไม่ได้ปลูกกันเป็นแบบในสวนอะไรมากมายแต่ว่าเนี่ยปลูกเอาไว้ริมรั้วหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เป็นกะหล่ำปลีอินซีกะหล่ำปลีอินซีก็คือปลอดสารพิษดีมากเลย
ก็คือปกติแล้วเนี่ยหลายคนเริ่มที่จะไม่ทานกะหล่ำปลีเพราะว่ากะหล่ำปีที่มัน
เราซื้อมาเนี่ยกลัวว่าจะมีสารตกค้างอยู่ในกะหล่ำปลี
เนื่องจากว่ากะหล่ำปลีเนี่ยเป็นผักใบห่อ แต่ที่นี่รับรองได้เลย
ใช่เพราะว่าเป็นกะหล่ำปลีแบบอินซีปลอดสารพิษก็เลยทำให้ผลผลิตออกมา
หัวกะหล่ำปลีเนี่ยใหญ่ยักษ์มากนะคะแล้วก็มีการใช้สารเคมี
ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงใดเลยจะปลูกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นในช่วงฤดูหนาว
แล้วก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจมาก
พอมาถึงมาพบมาเจอก็จะแห่แหนกันมาถ่ายรูปมาเซลฟี่
และก็มีคนจับจองเป็นเจ้าของกันเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้ากะหล่ำปลียักษ์เหล่านี้
เขาจองกันตั้งแต่ปลายปี
ปลายปีหกศูนย์นะคุณจองกันมาข้ามปีเลยอะ
คนที่ไปเจอเอาตอนนี้อยากจะซื้อก็ซื้อไม่ได้ถูกต้องแล้ว
เพราะว่าตอนนี้กะหล่ำปลีในปีหกหนึ่งที่เจริญเติบโตออกมาที่เราเห็นกันอยู่นี้
เตรียมส่งมอบให้กับผู้ที่จับจองเอาไว้
นำไปประกอบอาหารรับประทานเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากจะทานก็จองกันใหม่แล้วค่อยมารับอีกทีปีหน้า
แต่เขาปลูกกันแค่ปีละหนึ่งครั้งไงคือมันเป็นกะหล่ำปลีที่สดสะอาดปลอดสารพิษ
แล้วก็ใหญ่มากคือหัวนึงเนี่ยนะน่าจะเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้าน
แล้วที่นี่นะคุณผู้ชมเราก็สามารถไปแบบเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมของชาวยองเขาได้
เขาก็เปิดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เขาก็จะมีไกด์มีคนให้ข้อมูลนำเที่ยวได้ด้วย
พาไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวพาไปจังหวัดใกล้เคียงกันเลยเชียงราย
ที่นี่ก็น่าไปเที่ยวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่
ชาวโม้งเขาปลูกสตอเบอรี่ขายช่วงนี้สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวน้องใบตอง
ถูกอกถูกใจแน่นอนสาวอยากทานสตอเบอรี่จังเลย
กำลังเดินทางขึ้นไปเลยในเส้นทางนี้น้องใบตองครับ
ค่ะนี่ค่ะนี่คือเส้นทางการเดินทางของนักท่องเที่ยว
บนถนนเชื่อมเส้นทางระหว่างระหว่างบ้านร่มโพทองตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ไปยังอำเภอภูซางจังหวัดพยาว
ตลอดเส้นทางเราจะได้เห็นไร่สตอเบอรี่เนี่ยคุณ
มีชาวบ้านแบบโอ้โหเป็นชาวมงค์นะคะเขาทำการปลูกเอาไว้
เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับบรรดานักท่องเที่ยวอย่างเราที่ไปเที่ยวกันนี่แหละค่ะ
รวมไปถึงประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้ก็จะได้แวะซื้อแวะมาชมไร่สตอเบอรี่กันแบบนี้ด้วยนะคะ
ลงมาถ่ายภาพได้เนี่ยมากันเป็นแก๊งเป็นครอบครัวก็ได้นะ
โดยเฉพาะสาวนี่น่าจะชื่นชอบสตอเบอรี่มาก
ที่สำคัญพอเจอร้านแบบนี้ต้องเหยียบเบรกดังเอี๊ยดเลย

จะได้ไม่ต้องเบรกเอี๊ยดเบรกแค่อืม

ใช่ก็คือเป็นสตอเบอรี่ที่สามารถซื้อไปรับประทานกันเองได้
ซื้อไปเป็นของฝากติดไม้ติดมือกันไปก็ได้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวไร่ชาวมงค์กันหน่อยว่าเขาปลูกกันเยอะขนาดไหน
แล้วก็ราคากับกำไรเป็นยังไงบ้าง

รุ่นหนึ่งเนี่ยประมาณสัก พันถึงสองพันโลครับ

มันมีเกรดลูกจัมโบ้แล้วก็ลูกโตแล้วก็ลูกกลางแล้วก็ลูกเล็กครับ

บางครั้งก็หกขีดหรือว่าห้าขีดขึ้นครับ

ประมาณสองไร่เนี่ยก็เหลือประมาณสักสามหมื่นถึงสี่หมื่นครับ
นี่ไงราคาที่เขาแบ่งขายก็ตามเกรดของแต่ละกล่องนะครับ
กล่องหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลกรัม

เอาไปเลยกล่องนี้ราคาสี่ร้อยบาท
คือไซส์ใหญ่หน่อยเต็มปากเต็มคำหน่อย
ครับผมใครมีโอกาสไปเที่ยวก็แวะเวียนไปซื้อกันได้นะครับ
ช่วงนี้สตอเบอรี่กำลังเป็นที่นิยม

แล้วก็หารายได้ให้กับชาวมงค์แบบนี้
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่คุณผู้ชมส่งมา
คุณชื่อเหมียวบอกว่าสตอเบอรี่น่ากินมากใช่ไหมสาวอย่างเราชอบ
คุณเหมียวนี่ส่งมาหลายข้อความแล้วว้าวแทบทุกข่าวเลย
ว้าวตื่นเต้นมากทุกข่าวเลยแล้วก็สตอเบอรี่เนี่ยต้องบอกว่าน่ากินจริงนะ
แล้วแบบที่เชียงรายเนี่ยเขาปลูกกันแบบโอ้โหเยอะมากตอนนี้
ใครมีโอกาสไปท่องเที่ยวภาคเหนือหรือว่าไปเจอก็อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือมารับประทานกันได้นะคะ
เพราะว่าประเทศไทยของเราปลูกสตอเบอรี่ได้เยอะมากแล้ว
ถูกต้องครับเอาล่ะขึ้นเหนือแล้ว
ลงใต้กันบ้างดีกว่านะครับไปดูไม่ได้ใต้ขนาดนั้น
ใต้ดงใต้ดินแล้วมั้งเออไม่ต้องก้มลงไปพาลงใต้นะครับ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะลงเที่ยวทะเลกันหน่อยไปที่จังหวัดกระบีนะครับ
ไปเที่ยวชมปากการังที่ตอนนี้ฟื้นตัวแล้วที่เกาะยุงที่จังหวัดกระบี่ครับ
นี่สวยแล้วนะ
เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับตามภาพเลย
ซึ่งที่นี่เขาก็ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
เดี๋ยวผมจะเอ่ยให้ฟังนะครับก็มีนายวรพฤษล้อมลิ้มนะครับ
เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินพรัช อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะพีพี
จังหวัดกระบีก็กล่าวว่าตนเองพร้อมด้วยกับดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นะครับ
ที่ปรึกษาอุทยานและก็นักวิชาการทางทะเลชื่อดังเนี่ย
เดินทางครับเดินทางเข้าไปสำรวจบริเวณอ่าวเกาะยูง
ซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะพีพีและเกาะไผ่นะครับ
ซึ่งทางกรมอุทยานก็ได้ประกาศปิดห้ามเข้าทำกิจกรรมเพื่อฟื้นฟูแนวปาการัง

ปิดมาเป็นปีแล้วค่ะประมาณหนึ่งปีเพื่อที่จะให้ปากการังเขาฟื้นตัว
หลังจากที่นักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้ไปเที่ยวกันเยอะมาก
พอเขาลงไปสำรวจน้องใบตองเขาพบว่าปากการังจำนวนมากหลากหลายชนิดฟื้นตัวกลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้ว

เป็นแนวยาวนับร้อยเมตรเลยน้องใบตอง

ก่อนหน้านี้นะครับ ปากการังในจุดดังกล่าวเนี่ยได้รับความเสียหายจากภาวะน้ำทะเลร้อนขึ้น
และการเข้าไปทำกิจกรรมต่างของนักท่องเที่ยว
พอได้ปิดอ่าวแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีอย่างมาก
เป็นมาตรการฟื้นทะเลกระบี่ให้กลับมาสวยงามดังเดิม

สวยมากนะคะมีหาด
มีเกาะยูงแล้วก็มีเกาะพีพี
มีอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวเลยให้เราไปเที่ยวกัน
มีของดีเด็ดทั้งนั้นอาหารก็อร่อย
ผมเคยไปกะบีนี่บางคนแนะนำไปนี่ด้วย
คือนอกจากไปเที่ยวทะเลแล้วยังมีน้ำตก
ที่เป็นสระมรกฏน้องใบตองจำได้ไหม

เอาล่ะหลังจากนี้นะครับบริเวณนี้ยังคงปิดบริเวณเกาะยุงต่อไป
ส่วนการเปิดให้นักท่องเที่ยวชมนั้นต้องรอการศึกษาด้านวิชาการว่า
จะให้เข้าไปได้เมื่อไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอดใจรอหน่อย
ดิฉันว่าใกล้แล้วแหละเร็วนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนนี้ก็ได้
ที่เขาอาจจะเปิดให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกัน
เพราะว่าจริงแล้วก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยเอ่ย
ชาวต่างชาติเอ่ยที่ชอบการไปดำน้ำดูปลาการังแบบน้ำตื้นแบบนี้

ใช่แต่ก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยของเราเอาไว้
เราจะได้เห็นธรรมชาติสวยที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้
เวลาเราไปดำน้ำมันจะได้เห็นความสวยงามของปากการัง
คือดิฉันเคยไปดำน้ำเราจะรู้สึกว่ามันสวยมากนะ
คือเราเห็นโลกข้างบนมันสวยงามแล้ว
แต่ว่าโลกใต้น้ำมันก็ยังมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่มาก
โอ้โหไปดำน้ำดูปลาดูปากการังนะครับ

เอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ

ส่งกันมาเยอะมากค่ะคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะ
มีข้อความหนึ่งคุณผู้ชมช่วยเราด้วยบอกว่า
แอดไทยรัฐ ที เอช เอ ไอ อาร์ เอ ที เอส
แล้วก็ส่งไลน์มาฟรี
นี่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ
หลายข้อความไลน์มาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของของกิน
แนะนำเรามาทั้งสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
รวมไปถึงอาหารอร่อยในพื้นที่ของคุณผู้ชม

มีคนชวนดิฉันไปทานมะม่วงน้ำปลาหวานแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องชวนครับเพราะว่าเขามีของเขาอยู่แล้ว
อันนี้เขามีของเขาอยู่แล้ว มีทุกวันด้วยใช่ค่ะ

เป็นผู้หญิงเปรี้ยวหมายถึงว่าชอบทานอะไรเปรี้ยว

ต้องขอขอบคุณทุกข้อความไลน์ของคุณผู้ชม
แล้วก็ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ

เอาล่ะส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ